ที่เชียงใหม่แล้วมีการอ้างตัวเป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะ
เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับดูคลิปตอนต้นเรื่องกันก่อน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
พี่ลงมาอู้กันก่อนนะครับ ลงมาอู้กันก่อนเนาะ
พี่กินเหล้ามาว่ะแล้วพี่ก็จะไปอย่างเดียวว่ะ
ที่โจรรถคนอื่นมาเป็นจิ๊กอะ มันไม่ใช่ไร้สาระครับ
ที่มาอ้างเป็นรองอธิบดีอะผมผมหู้ครับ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

ทั้งสองฝ่ายนะคะมา เจรจาคือสื่อมวลชนก็ไปกันเยอะเลยแหละเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะคะมาเฝ้าติดตามสังเกตการความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีผู้ชายกับผู้หญิงมาด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือผู้ชายในคลิปแล้วก็ผู้หญิงอีก อืม ครับ

ตรงนี้เดี๋ยวต้อง สอบถามเอาข้อได้จริงจากตัวพนักงานสอบสวนก่อนครับว่าในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆนะเป็นยังไงครับผมครับครับ แต่ในวันนี้ก็ได้มาปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรกันอีกแล้ว
ผมถามว่าแล้วอย่างนั้นแจ้งข้อหาหรือเปล่า
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวในฐานะนักข่าวเลยนะ
เพราะปฏิเสธการเป่าเท่ากับเมานะครับกฎหมายใหม่นะฮะ
อันนี้สังคมอยากรู้ด้วยผมว่า
นะครับยังไงก็ชี้แจงให้เกิดความกระจ่างด้วยก็แล้ว